ข่าวต่อไปนี้ไปดูกันหน่อยมีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปเช่าบ้านอยู่ตรงข้ามต้นตะเคียน
ค่ะ วันดีคืนดีเดินผ่านต้นตะเคียนไปเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งเขาจำได้ว่าคือนางหลอด
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งชอบดื่มเหล้าเมายาก็ไปนั่งจุ้มปุ๊กอยู่ตรงคนต้นตะเคียนเดินกลับมาตอนกลางคืนเขาก็ยังนั่งอยู่แบบนั้น
รุ่งขึ้นก็เลยไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟัง โอ้เขาบอกว่าโอ๊ยจะเผาวันนี้อยู่แล้วเนี่ย
ประมาณว่าเจอยายลองเมื่อคืนเจอยายลอง เอ้า ตายไปแล้ว ตายไปแล้วแต่ที่เห็นน่าจะเป็นวิญญาณแหละ
เออโอ้โหทีนี้ไม่กล้านอนบ้านเลยนะไปนอนบ้านคนอื่นเพราะกลัวผีหลอกครับคุณผู้ชม
นะฮะพิกัดจุดนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นการไปเจอวิญญาณเนี่ย
ใต้ต้นตะเคียนที่ปากซอยเทศบาลสี่สิบสี่ทับหนึ่งนะฮะหรือว่าชาวบ้านเรียกว่าซอยต้นตะเคียน
ดูสิฮะโอ้โหชุดไทยเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ที่บริเวณหลังวัดบ้านฉาง
อำเภอบ้านฉางที่มรยองต้นตะเคียนต้นนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มาก
เพราะว่าชาวบ้านเข้าไปขอพรกันบ่อยแล้วก็ได้อย่างที่ขอด้วย
ก็นำชุดไทยหลากหลายสีไปแก้บนรอบคนต้นตะเคียนส่วนใหญ่ก็ไปขอเรื่องงาน
มีคนไปเจอวิญญาณเฮียนของนางหลอด
นะฮะเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสี่ปี
แต่เขาเสียชีวิตไปตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายน

คือคืนวันนั้นเขาเห็นว่ามีร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง
ก้มหน้าก้มตาอยู่ตรงต้นตะเคียน

นี้นะกระทั่งสิบเจ็ดมิถุนายนนางหลอดหายตัวไป
มิถุนายนเนี่ยเขาไปซ้อนท้ายรถเพื่อนนะแล้วก็ไปดื่มเหล้ากันปรากฏว่าไปล้ม
หัวฟาดพื้นเพราะเมามากมีอาการชักเกร็งก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะฮะยี่สิบเอ็ดเสียชีวิตรับศพมาปุ๊บตั้งสวด
คืนนั้นเลยคือยี่สิบเอ็ดมิถุนายนปรากฏว่าคืนถัดมาครับ
หลังเผาศพมีคนไปเจอวิญญาณนางหลอดนั่งอยู่ใต้ต้นตะเคียน
คนไปเจอคือนายนครินแล้วก็นางสาวบังออน
เป็นสองสามีภรรยาเช่าบ้านอยู่ตรงข้ามต้นตะเคียน
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนตีหนึ่งของคืนยี่สิบสองมิถุนายน
เขาเดินไปหาญาติอยู่ห่างจากจุดนี้ยี่สิบเมตร
ระหว่างทางต้องเดินผ่านต้นตะเคียน
เขาไปเห็นผู้หญิงคนนึงใส่ชุดขาวนั่งกอดเข่าก้มหน้าก้มตาไม่พูดจาอยู่คนต้นตะเคียน
ตอนนั้นก็ไม่เอกใจคิดว่าโอ๊ยหลอดนั่นแหละ
มันชอบเมาแล้วมานั่งตรงใต้ต้นตะเคียนนางหลอดแน่
ก็เจอกันประจำ เออมาประจำมาประจำนะฮะขากลับมาเอ้านางหลอดนั่งอยู่ที่เดิมก็ไม่ได้ทักอะไร
เห็นว่ามันดึกแล้วคงจะเมาหลับไปนะฮะรุ่งเช้าเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับเพื่อนบ้านฟัง
ช็อกมากเพื่อนบ้านบอกว่าจะเป็นนางหลอดได้ยังไงตายแล้วเนี่ยจะเผาเนี่ยศพอยู่บนเมนเนี่ย
โอ้โหช็อกเลยครับขนหัวลุกไม่กล้ากลับไปนอนที่บ้านเลย
บ้านอยู่ตรงข้ามต้นตะเคียนพอดีย้ายออกไปนอนบ้านญาติแทนเพราะว่ากลัวผีมากนะฮะ
เพราะไม่ใช่แค่สองสามีภรรยาคู่นี้ที่เจอนะเพื่อนของนางหลอดที่ไปดื่มเหล้าในวงเล่าด้วยกัน
เจอดีเข้านางหลอดไปเคาะประตูบ้านตอนกลางคืนจะชวนไปดื่มเหล้า
โอ้โหตอนนี้ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านตอนกลางคืนเลยนะครับ
เอาล่ะทีนี้พอเกิดเรื่องแบบนี้นักข่าวของเราก็ต้องลงพื้นที่ไปพิสูจน์ความจริงกันหน่อยนะคะ
ตะเคียนต้นนี้แหละค่ะ ในขณะที่นักข่าวของเราเนี่ยกำลังถ่ายทำงานอยู่นะคุณผู้ชม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วค่ะเห็นไหมคะฟ้าสว่างแบบนี้ค่ะกลางวันแสกแบบนี้นะคะ
ปรากฏว่าอยู่ดีหมามันเห่าหมามันหอนขึ้นมานะคะ
ทีมข่าวบอกว่าขนลุกสู้เลยขนแขนสแตนอัพเลยนะคะ
คุณผู้ชมหลักฐานเชิงประจักษ์แบบนี้มาให้เห็นเต็มทั้งภาพและเสียง

หอยไข่ เออมันหอนจริงนะ

บางทีก็เหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้แบบหนัก

แต่ขนลุกอะแต่ขนลุกนะคะทีมข่าวบอกว่าตอนทำงานเนี่ยขนลุกเลยนะคะ
ทีนี้ชาวบ้านเองเขาเชื่อว่ายังไงเขาเชื่อว่าวิญญาณของนางหลอดเนี่ย
น่าจะยังไม่ไปไหนยังคงวนเวียนอยู่แถวต้นตะเคียนต้นนี้แหละค่ะ
เพราะช่วงเช้ามืดประมาณตีสี่จะมีคนได้ยินเสียงหมาหอนรองรับต่อกันเป็นทอด
ตั้งแต่วัดบ้านฉางไปจนถึงบริเวณต้นตะเคียนต้นนี้นะคะ
บางคนก็เชื่อว่าผีนางหลอดอาจจะมาให้โชคก็ได้

อายุสี่สิบสี่ปี
ตรงกับเลขซอยคือซอยเทศบาลสี่สิบสี่ทับหนึ่งพอดีพอดีเลยค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ